เรื่องใกล้ตัวนะครับฟังดีแม้ว่ายังไม่ติดโควิดสิบเก้า
แล้วก็ไม่อยากให้ติดแต่ถ้าวันหนึ่งมันติดขึ้นมา

ทางสาธารณสุขนะครับเขาอนุมัติแล้วให้ตรวจโควิดด้วย
คือชุดตรวจที่เราไปซื้อกันตามร้านขายยาเนี่ยนะฮะ
แล้วถ้าผลเป็นบวกคุณเลือกได้สองทาง
มันจะมีกระบวนการแบบนี้ผมจะไปช้า
คุณหมอสมศักดิ์อักษิณนะครับอธิบดีกรมการแพทย์นะครับ
ท่านอธิบายบอกว่าถ้าไปซื้อชุดมาตรวจ
แล้วปรากฏว่าผลคุณเป็นบวกคุณเลือกได้สองทางอย่างที่ผมโปรยไป
ประชาชนที่มีนะครับผลเป็นบวก

เปิดโทรศัพท์นะครับแล้วก็สแกนเอาไว้
เผื่อว่าเราสักวันหนึ่งเราติดขึ้นมา
เข้าไปแล้วไปกรอกข้อมูลส่วนตัวในการรับการสนับสนุน
มีอะไรบ้างอาหารสามมื้อก็จะให้นะครับ
น้ำเครื่องมือทางการแพทย์แล้วก็ยารักษาโรค
ก็คือประชาชนที่มีผลเป็นบวก
คือจะเป็นผู้ที่น่าจะติดเชื้อเหมือนกัน
โทรฟรีแล้วนะวันก่อนเขาจัดการเรียบร้อยแล้วนะครับ
เพื่อจะทำอะไรเพื่อจะต้องมาลงชื่อยินยอม
ในการเข้ารับการกักตัวคือถ้าไปกักตัวกับเขา
คุณต้องยอมรับว่ามันอาจจะเสี่ยงต่อการติดเชื้อได้นะ
ท่านจะถูกไปกักตัวที่บ้านให้ครบสิบสี่วัน
ขั้นตอนเป็นอย่างนี้นะครับส่วนสมุทรสาครครับโอ้โหยอดพุ่ง
ยอดพุ่งแล้วคณะกรรมการโลกติดต่อเนี่ย
เขาก็อนุญาตแบบเมื่อกี้เหมือนกัน
คือชุดตรวจเนี่ย สามารถไปตรวจแล้วก็ยืนยันได้สองแนวทาง
แบบที่กรุงเทพมหานครหรือว่าสาธารณสุขบอกไปเมื่อกี้เลย
ท่านผู้ว่าสมุทรสาครบอกว่าถ้าซื้อชุดมาตรวจปั๊บแล้ว
ผลยืนยันเป็นบวกนะสองขีดนะไปยืนยันตัวเอง
กับโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลได้ทันที
ไม่จำเป็นต้องไปตรวจยืนยันที่โรงพยาบาลอีก
ท่านบอกต้องลดแล้วขั้นตอนเรื่องของการแออัดด้วย
จะได้จัดสรรเข้าสู่ระบบได้อย่างถูกต้องนะฮะ